ติดตามความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับจะลงแข่งขันฟุตบอลชิง
ก็บรรยากาศวันนี้นะครับรวมถึงภาพรวมเมื่อวานที่ผ่านมา
เนี่ยก็เป็นการฟื้นฟูร่างกายแต่วันนี้อาจจะมีการขึ้นเกมเพื่อใช้
ในการเจอกับทางอีรักษ์ในเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับ ก็ย้อนไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับ
สำหรับทัพช้างศึกชุดใหญ่นะครับ ทีมอันดับหนึ่งร้อยสิบสามของโลกครับ
เจอกับอีรักษ์อันดับเจ็ดสิบของโลกในเกมนัดชิงชนะเลิศ
วันพรุ่งนี้นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งเมื่อวาน
ครับสิบเอ็ดตัวจริงที่ลงเล่นกับทางเลบานอนตามภาพที่เห็นเลยแหละครับ
ก็แยกมาลงสระน้ำฟื้นฟูร่างกายนะครับ
ก็เป็นเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อจากการที่อ่อนล้าในเกมการแข่งขันนะครับ
ส่วนนักเตะที่ไม่ใช่สิบเอ็ดคนแรกนะครับเดินทางไปฝึกซ้อมที่สนามโรงเรียน

ทีมชุดนี้นักเตะก็ดีที่สุดแล้ว

แล้วก็เน้นการวิเคราะห์คู่แข่งอยู่แล้ว

ก็พูดถึงแผนที่มาโน่ใช้กับเลบานอนนะครับ

ส่วนตัวก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับทีมด้วยครับ
เป็นเป็นแผนที่ผมค่อนข้างจะ
จะเล่นมาที่ซัปโปโรอยู่แล้วครับ

แล้วก็นำเหมือนกับว่า

มาเหมือนกับว่าช่วยในทีมชาติ

เพราะว่าด้วยคุณภาพของนักเตะของเขา
แต่ว่าพวกเราก็พยายามจะศึกษา
จุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งของของเขา
เพื่อที่พรุ่งนี้เราจะได้สู้กับเขาอย่าง

ก็หวังว่าพรุ่งนี้จะผ่านอิรักไปได้

ก็หวังว่าพรุ่งนี้พวกเราจะทำได้ครับ การเจอกับอิรักนะครับเราชนะได้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นนะครับแล้วก็เสมอไปห้าแล้วเป็นอิรักชนะไปถึงเก้านัดนะครับ ก็คาดการณ์เสร็จตัวจริงถ้าเรายึดจากระบบ
ในเกมที่แล้วนะครับ สาม ห้า สอง ก็ลองยืนไปก่อนนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็ต้องดูการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายในช่วงเย็นวันนี้อีกทีนึงนะครับแต่ตรงนี้คาดการเอาไว้ประตูจะเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมเซนเตอร์กฤษดากาแมนพรรษาเหมวิบูลย์และวีรเทพป้อมพันธ์

แล้วจะเปลี่ยนนะครับจากธิริพันธ์เป็นปกกล้าวันนั้น
ส่วนกองหน้าสุปโชคสารชาติกับธีรสินแดงดาครับ
ก็อย่าลืมนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะมาเชียร์ทีมชาติไทยกันนะครับ
เพื่อทวงแชมป์คิงส์ครับกลับมาสู่อ้อมอกคนไทยในรอบหกปี
ร่วมส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติชุดใหญ่กันต่อนะครับ
ในศึกฟุตบอลคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบเก้า อาทิตย์ที่ สิบ กันยายนนี้ครับ
ที่สนามกีฬาสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ทีมชาติไทยเจอกับอีรักษ์ในเวลาสองทุ่มสิบนาทีนะครับ
ถ้าเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเราคุยกันก่อนนะครับ
มีบทวิเคราะห์เกมมีความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ
สดจากทางสนามอยู่แล้วสองทุ่มครึ่งเนี่ยนะครับ
เกมจะเริ่มแข่งขันอย่าลืมครับมาเชียร์ไทยให้กึกก้อง
ส่งใจเชียร์ช้างศึกไทยคว้าแชมป์มาให้ได้นะครับ
ส่วนฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีลงฝึกซ้อมครับ
สุดท้ายเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก่อนลงทำศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
ก็จะแข่งขันกับบังคลาเทศนะครับ
นัดแรกทีมไทยชนะฟิลิปปินส์มา ห้าศูนย์ ส่วนบังคลาเทศแพ้มาเลเซียมา ศูนย์ต่อ
ในการซ้อมเน้นไปที่การเพิ่มความเข้มข้นความสัมพันธ์การเล่นภายในทีม

กองหลังของทีมก็บอกว่าบังคลาเทศก็เป็นทีมที่ค่อนข้างดี
และไม่ประมาทเพื่อจะคว้าจะชนะให้ได้ก็ศึกษาการเล่นมาแล้วนะครับ
ดูแล้วก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาแต่ก็ต้องดูอีกทีว่า
จังหวะของประตูที่ได้จะเป็นยังไงถ้าได้เร็วก็มีโอกาสที่จะรักษา

กองกลางลีออนเจมส์ครับอิรฟันดอเลาะแล้วก็ปุรเชษฐ์ทอสนิทส่วนกองหน้าชนรงค์พรหมศรีแก้วธีรศักดิ์เผยพิมายและอนันต์ยอดสังวานนะครับ
ก็อย่าลืมครับมาเชียร์ทีม ยู ยี่สิบสาม ลงสนามในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับถ่ายทอดสดจาก
ชลบุรีสเตเดียมจังหวัดชลบุรีบังคลาเทศเจอกับทีมไทยไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับในเวลา
สองทุ่มสิบนาทีย้ำอีกทีนะครับวันนี้นะครับสองทุ่มสิบนาที